ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเครียดที่กระบี่นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเสพยาแล้วก็คลั่งค่ะ
แล้วก็โวยวายจะทำร้ายทั้งคนในบ้านตัวเอง
รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจก็ต้องรีบเข้าไประงับเหตุเลยค่ะ

นี่ไม้งามมาอีกแล้วค่ะนะคะ

เพราะคุณผู้ชมคือทำไมตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุ
แล้วใช้ไม้งามเพราะว่าผู้ชายคนนี้ในมือเนี่ย
มือเขาถือเขียวอยู่นะเขียวแบบด้ามยาวคือทำร้ายได้เลยนะคะ
อีกข้างหนึ่งก็เป็นมีดกรีดยางคือคมจัดทั้งสองอย่างเลยนะคะ
แล้วพูดจาวกไปวนมาก่อนหน้านี้ก็คุ้มคลั่งไงฮะ
อารวาสจะทำร้ายคนในบ้านจะทำร้ายคนในชุมชน
ตำรวจก็ต้องไปแล้วเจรจาอยู่นานไม่เป็นผลนะคะ

ก็คือตำรวจบอกให้วางมีดเขาบอกให้ตำรวจวางอาวุธปืน
ตำรวจก็บอกว่าไม่ได้จะมาทำร้าย
คุยจะคุยกันตำรวจก็คุยไปรอไปนะคะ
จนอาการของเขาเนี่ยคือเขาคลั่งถึงขั้นว่า
จะวิ่งตรงเข้ามาที่ตำรวจจะทำร้ายค่ะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจก็เลยต้องเอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ไปนัดหนึ่ง
ล้มแล้วก็ล็อกตัวอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
คือสุดท้ายควบคุมได้เพราะว่าปืนช็อตไฟฟ้า
แล้วก็เอาไม้งามนี่ไงล็อกเอาไว้นะคะ
เพื่อให้สงบสติอารมณ์ค่ะ

ตำรวจสพคลองท่อมที่กระบี่นะคะ
ล้อมจับผู้ชายที่คลั่งยานะคะ
ประวัติของผู้ชายคนนี้มีอาการหลอน
จากการเสพยาเสพติด เกินขนาดเป็นอย่างนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ
ก็ควบคุมครั้งนี้ก็จะต้องให้ญาติส่งตัวไปรับการบำบัดให้หายนะคะ
อย่างนั้นก็จะเป็นอันตรายกับคนในครอบครัว
ตอนนี้เอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะคะ